เดี๋ยวพาไปแช่น้ำผู้ร้อนหน่อยดีกว่า
เออให้มันแบบคลายความปวดเมื่อยแล้วก็แบบสบายนะ
ไปที่จังหวัดอุทัยธานีคุณผู้ชม
นี่เขามีบ่อน้ำผู้ร้อนให้ไปแช่กันด้วย

มีนักท่องเที่ยวเขาพากันไปเที่ยว
น้ำผู้ร้อนสมอทองอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีครับ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแหละมีธรรมชาติที่สวยงามนะฮะ
โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลทองหลางก็สร้างอ่างแช่เท้าแช่ตัวให้กับนักท่องเที่ยว
นี่ก็ไปนั่งแช่กันแบบนี้นะครับ
มีผู้ใหญ่วัยทำงานนะทำงานก็ปวดเมื่อยตามร่างกายก็ไปนั่งแช่เท้ากัน
ผู้สูงอายุลงทั้งตัวเลย มันไม่ทั้งตัว เออ ลงมาทั้งตัวแบบนี้แหละ
แต่การแช่น้ำร้อนมันดีมันคลายกล้ามเนื้อไงถูกต้องถูกต้องนะฮะ
ส่วนเด็กเขาก็มีสระน้ำแร่ให้เด็กลงไปเล่นเหมือนกันนะ
แถมวิวเนี่ยโอ้โหสามารถมองเห็นอ่างเก็บน้ำขุนแก้วที่อยู่ด้านล่างได้นี่ดูวิวดิฮะโอ้โหบรรยากาศแบบนี้
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะเวลาที่ไปลงออนเซ็นใช่ นะฮะ
ทีนี้คำถามคือค่าเข้าค่าไปใช้บริการแช่เท้าแช่ตัวกี่บาท
บาท สิบถึงยี่สิบบาทเองคุณผู้ชมถูกจังเลยนะฮะ อุ้ยสิบบาทเองเหรอคะ
แช่น้ำผู้ร้อนเนี่ยก็เป็นการคลายปวดกล้ามเนื้อทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะฮะ
ลดความเครียดทั้งร่างกายทั้งจิตใจแล้วก็ขจัดสิ่งอุดตันใต้ผิวหนังแล้วก็รูขุมขนได้
บำรุงให้ผิวพันธ์สดใสมากขึ้นคือสังเกตไหมคนที่เขาแบบพอเหมือนเป็นซาวน่าแหละ
แล้วก็เหมือนไปแช่น้ำร้อนมาขึ้นมาแบบโอ้โหผิวพรรณจะเปล่ง เลือดฝาดไงคือเหมือนเลือดมันไหลเวียนดีแก้มชมพู
ผิวก็จะอมแดงนิด ผิวใสๆเออ ตัวเบาๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ขอกระมังหนึ่งมาตรงนี้หน่อยสิ
แซะเท้าหน่อยสิ มันกระมังเลยเหรอ
ใครปวดเมื่อยก็ไปกันได้นะคะจริงแช่น้ำร้อนเนี่ยดี
แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าน้ำร้อนมันจะทำให้ผิวแห้ง
ถ้าไปแช่กันแล้วเนี่ยก็อาจจะทาโครงทาครีมกันบ้างนะคะ